อยู่ตรงไหน หรือเธอ หลับสบายดี หรือไร
อยู่กับใครที่ไหน หรือไม่ยังมีใคร คิดถึงเธอ
สุดขอบฟ้า แสนไกลเอาส่งใจไป ให้ถึงเธอ
อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันขอเป็นส่วนหนึ่งของเธอ
บอกว่าฉันรักเธอเอาห่วงเสมอ ทุกคราว
ฝากกับฟ้า และกับดวงดาว
ให้คอยดูแลเธออยู่เอาอยู่ที่ไหน ก็ตาม
ส่งความรักให้เธอตรงข้างกายเธอ
รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล
เพลงด้วยความคิดถึงนี้สำหรับหญิงเลยนะ
เป็นแบบว่าเพลงในความทรงจำของหญิงเพลงหนึ่งเลยเพราะว่า

อายุหนูเลยอะ ไม่

ใช่ ค่ะ เป็นเพลงที่อยู่มานาน มาก จริงๆค่ะ ตามนานมากใช่ จริงๆ
ใช่เป็นเพลงที่ทำให้เราก็เลยทุกวันนี้ไงฮะ

จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้
คิดว่ามีสักคนเข้าใจ
ไม่คำนึงว่าเขาเป็นใคร
ไม่สนใจว่ามาจากไหน

คือเพลงนี้ต้องเป็นพี่ปุ๊คนเดียวร้อง เท่านั้น จริง ใช่อ๋อ ขอบคุณมากขอบคุณเกอร์จริงๆนะ ฮะ

โดยการที่ แบบให้เราอะขึ้นไปร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม
ซึ่งตอนนั้นอยากจะปฏิเสธแต่ก็ทำไม่ได้ใช่ไหม เออเขาบังคับมา อะไร
ไม่ไม่ไม่ภูมิใจเหมือนกันที่เข้ามาร้องเพลงเรา นะฮะอืม
แล้วมันเข้ากันดีมากเลย มันไม่ ธรรมดา ใส่เวล ใช่ โอ้ตาย แล้วคุณใส่เวลเหรอ
สวย บ่าว
ใช่ถูกต้อง

อุ้ยดีมาก มีถอนใส่บัวด้วยอะ มีถอนสายบัวด้วย

แบบสไตล์ของเขาไงแล้วมันทำให้เพลงมันลึกแล้วมันอีกอีกอีกขั้นหนึ่งเลย
แต่พี่ปุ๊ก็จะมีความเป็นสไตล์เป็นแบบพี่ปุ๊ที่มันไม่มีใครเหมือน จัดจานยานวิภา